ดูเหตุการณ์นี้หน่อยนี่ก็สุราเป็นเหตุเหมือนกันนะครับ
สามีตั้งวงดื่มเหล้ากับภรรยา เมาได้ที่สติหลุดทะเลาะกันยังไงก็ไม่รู้
คว้าปืนลูกซองขึ้นมาเนี่ยยิงใส่ภรรยา
ลูกเลี้ยงเข้ามาห้ามโดนยิงเข้าไปอีกคนนึงนะฮะ
นี่เจ็บสองคนนะครับทุกผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะฮะ
ในพื้นที่หมู่หกตำบลอ่างคีรีอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรี
บ้านหลังนี้ครับ หลังจากได้รับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบนะ
รองเท้าแตะของคนเจ็บปลอกกระสุนปืนลูกซองอีกสองปลอก
นี่ดูสิฮะ โอ้โหมาถึงตำรวจบอกอะไรเนี่ย
แล้วเข้าไปดูด้านในเนี่ยมีคนเจ็บถูกยิงอยู่สองคนนะครับ
คนแรกคือนางจรุณามุมทองอายุสามสิบเก้าปี ถูกยิงด้วยปืนลูกซองกระสุนเข้าช่องท้อง
อีกคนนึงนะครับ ชื่อนายชวนินลำผลอายุยี่สิบสามเป็นลูกชายของนางจรุณา
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองกระสุนเข้าหน้าอกกับต้นแขน ญาตินำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
นี่ฮะสองคนนะครับแม่ลูกกัน ส่วนผู้ก่อเหตุตำรวจคุมตัวไว้ได้นะครับ
ชื่อนายสิทธิชัยชื่อเล่นชื่อออย คนนี้ฮะเป็นสามีของนางจรุณา
และเป็นพ่อเลี้ยงของนายชวนินเพราะว่านายชวนินเนี่ยเขาเป็นลูกติดของจรุณานะครับ
ตอนคุมตัวไปนี่ก็คือยังยังเมาอยู่เลยอะนี่ตำรวจก็เอาขึ้นรถไปก่อน
จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นายสิทธิชัยคนก่อเหตุ กับนางจรุณานะ แล้วก็คนงานอีก สามสี่ คน
ตั้งวงดื่มเหล้ากันอยู่ร้องคาราโอเกะด้วยอยู่ที่โต๊ะม้าหินหน้าบ้าน
ทีนี้พอเมากันได้ที่จากสนุกสนานเนี่ย
ก็เกี่ยวกับปัญหาในครอบครัวคนงานนะรวมทั้งนายชวนินลูกเลี้ยง
ของคนก่อเหตุด้วยเนี่ยที่นั่งดื่มกินอยู่ด้วยกัน
เห็นท่าไม่ดีเฮ้ยผัวเมียทะเลาะกันเขาก็พากันแบบทยอยลุกออกจากโต๊ะที่ดื่มเหล้ากัน
ก่อนที่นายสิทธิชัยกับภรรยายังคงทะเลาะกันต่อ แล้วนายสิทธิชัยเนี่ยโมโหแบบเลือดขึ้นหน้าหรือยังไงไม่รู้
วิ่งไปหยิบปืนลูกซองในบ้านแล้วมายิงใส่วงเล่าหนึ่งนัดกระสุนทะลุเก้าอี้ปูนไปถูกนางจรุณาที่เป็นภรรยา
นางจรุณาก็พยายามจะวิ่งหนีตอนนั้นก็โดนกระสุนเข้าไปบาดเจ็บนะครับ
นายชวนินเห็นว่าแม่ตัวเองถูกยิงก็วิ่งออกมาช่วย นายสิทธิชัยหันปากกระบอกปืนยิงใส่ลูกเลี้ยงอีก
นายชวนินตอนนั้นเนี่ยเขาวิ่งหนีไปทางหน้าบ้านนะฮะโดนยิงเข้าไปเนี่ยเลือดก็เลยกองอยู่หน้าบ้านเต็มเลย
นี่ฮะ ส่วนนี้คือปืนที่ใช้ก่อเหตุนะครับเพื่อนบ้านบอกว่าตอนนั้นตัวเขาเลี้ยงลูกอยู่ในบ้าน
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นก็เลยออกมาดูนะยังไม่ได้ออกมาดูเพราะว่าตอนนั้นกลัวลูกหลงได้ยินเสียงปืนแล้วนะ
แล้วได้ยินเสียงคนร้องตะโกนว่ามีคนถูกยิงช่วยแจ้งตำรวจให้หน่อย เขาก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจทันที
แล้วบอกด้วยว่าคนก่อเหตุเนี่ยมีอาชีพเป็นช่างรับเหมาก่อสร้าง มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัวบ่อย
ก่อนจะเกิดเหตุแค่สองสามวันก่อนเนี่ยยังเห็นชักปืนมายิงขึ้นฟ้าอยู่เลย
ทะเลาะกันเขาเขาเป็นอะไรกันเขาเป็นอะไร

สงสัยจะเป็นพ่อเลี้ยง เป็นพ่อเลี้ยงค่ะ ทะเลาะ
กันบ่อยไหม อืม อืม อุ้ยบ่อยค่ะพี่ก็ คนกินเหล้าทุกวันอะ เขากินเหล้าทุกวันอะเขาเป็นผู้รับเหมาอะ แก อืม ล่าล่าสุดได้ยินเสียงปืนกี่นัด

เพิ่งสองวันสามวันที่แล้วได้ยินอยู่

ยิงเขาชักปืนแล้วก็ยิงหันหน้าไปทางนู้น
นี่ฮะตำรวจก็คุมตัวได้ทันทีแล้วครับ

พร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุด้วยปืนลูกซอง
เอาตัวไปสอบสวนนี่เขาก็ยอมรับนะฮะ

ถูกแจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นนะครับ
หลังจากนั้นก็คุมตัวมาทำแผนทันที

มาทำแผนเมื่อเช้านะครับทุกผู้ชมครับ
ขณะทำแผนเนี่ยสีหน้านี่สลดเลยเป็นคนละคนเลย
คือเหมือนกับแทบจะจำไม่ได้ว่าเมื่อคืน

นี่ฮะเพราะขณะก่อเหตุเขาบอกเขาเมามาก

ภรรยาก็กลับมาจากโรงพยาบาลแล้วนะ

แล้วถามถึงอาการบาดเจ็บของลูกเลี้ยง
ซึ่งตอนนี้เริ่มรู้สึกตัวบ้างแล้วนะฮะ

ซึ่งรอดชีวิตมาได้อย่างวุดวิด

ท้องมีแผลเหมือนแบบถูกสะเก็ดลูกกระสุนเนี่ย
เป็นรอยนะฮะรอยช้ำที่หัวเข่าก็มีกระสุนฝังในอยู่
แต่แพทย์ผ่าตัดออกให้แล้วและให้กลับบ้านได้
บอกว่าก่อนหน้านี้เธอกับสามีเนี่ยทะเลาะกันบ่อย

ถึงขั้นต่างฝ่ายต่างใช้อาวุธเนี่ย

ตอนนั้นเธอก็ทนไม่ไหวขอบอกเลิก
แล้วแยกกันอยู่แปดเดือน
ก่อนที่นายสิทธิชัยสามีจะมาตามง้อบอกว่าจะปรับปรุงตัว
เธอก็ใจอ่อนยอมคืนดีด้วย

รอบนี้ อยู่ด้วยกันมาได้ประมาณหนึ่งปี

ซึ่งเธอนึกไม่ถึงว่าจะถึงขั้น
เอาปืนมายิงกันเลยทั้งตัวเธอแล้วก็ลูกชาย
ตัวเธอยังเคราะห์ดีที่เจ็บไม่มาก
แต่พอรู้ว่าลูกถูกยิงเนี่ยก็เรียกลูกน้อง
ให้พาซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ไปโรงพยาบาลทันที

เธอบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุมันมีลางสังหรณ์บางอย่างนะฮะวันเกิดเหตุคือเมื่อวานนี้นะสิบสี่มิถุนายนเป็นวันเกิดลูกชาย
ก็เคยเอ่ยปากขอให้ลูกชายเนี่ยบวชให้แต่ลูกชายเนี่ยไม่ยอมบวช แล้วไม่กี่วันก่อนหน้าก็ฝันแปลกนะก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุร้ายกับเธอแล้วก็ลูกที่รอดมาได้เนี่ย
ก็นี่แหละฮะผู้สื่อข่าวเราก็ถามว่าเออแขวนพระอะไร
แขวนพระอะไรนะดูจากระยะที่ยิงนี่มันโอ้โห แทบจะเผาขน
กระสุนนี่ไม่โดนไปโดนโต๊ะม้าหินแล้วก็ฉลับมาโดนเนี่ยนะ
เธอบอกว่าบูชาหลวงพ่อใยวัดมะขามนะฮะ อันนี้ไม่ใช่
อันนี้เป็นรูปที่เรานำมาให้ดูนะค่ะรูปของพระหลวงพ่อใยวัดมะขาม
เป็นรูปที่ใกล้เคียงหน่อยนะครับแต่ไม่ใช่เหรียญที่เธอคล้องอยู่
คล้องอยู่นะเพราะว่าเธอบอกแม่ไม่ขอให้ดูกันแล้วกัน
ถามบ้านเราเนี่ยนะเป็นรุ่นอะไรครับเป็นรุ่น
จุกก่อนจุกพอมันยิงมาแล้วมันจุกเรารู้แล้วแหละว่าเราโดน
ในท้องบอกว่าแต่เราก็ไม่ได้สนก็วิ่งไปยกลูกขึ้นรถมอไซค์แล้วก็ให้เปล่ากับโกยพาลูกไป
โรงพยาบาล นั่นแหละ ครับ ตอนนั้นเราแฝนพระอะไร หลวงพ่อใหญ่ หลวงพ่อใหญ่ หลวงพ่อใหญ่หรือใหญ่ หลวงพ่อใหญ่
วัดมะขาม เราคิดไหมว่าเป็นบารมีของท่านช่วยเรา หนูหนูก็เชื่อนะ อืม
เพราะหนูก็เชื่อนะเพราะว่าหนูก็ไม่เคยเป็นอะไรเลยนะ
แต่ก็มีรางสังหรณ์มาสองวันฝันนี่แหละฝันว่าเงินไปเก็บเราไปเก็บเงินเป็นหอบ
เธอก็ยืนยันว่าขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะฮะ

แล้วขอเลิกแบบเด็ดขาดไม่กลับมาคืนดีกันอีกแล้ว
เพราะรอบนี้เนี่ยเธอเกือบตาย

แต่ลูกชายยังเจ็บหนักอยู่โรงพยาบาล
เธอบอกเธอเกรงว่าจะเกิดเหตุซ้ำรอย
อ้าวทำแผนเรียบร้อยแจ้งข้อหาไปเรียบร้อยแล้วฮะ
ข้อความมาคุยว่าตอนก่อเหตุบอกเมาจำอะไรไม่ได้ไม่รู้เรื่อง
แต่ทำไมยิงปืนซะแม่นเลย
สองคนอะ นะคะ